สลับปรับเปลี่ยนอารมณ์ไปดูเรื่องของการเมืองกันบ้างไหมคะคุณคิงครับ

แต่คนที่จำเป็นจะต้องมาด้วย
แน่นอนว่าหนีไม่พ้นคุณชูวิทย์นะคะ
เพราะมีการคือเหมือนกับ
เอาป้ายมาชูต่อต้าน

ใช่เดี๋ยวลองดูกันหน่อยค่ะ

ใช่ ชูป้ายแบบนี้แล้วทำท่าบีบจมูกด้วย
แล้วเข้าไปใกล้ใกล้รถ คืออันนี้เป็นการเปิดตัวนะคะ
ของพรรคภูมิใจไทยเปิดตัวผู้สมัครสสกทมสามสิบสามเขต
มีการปล่อยขบวนให้สสแต่ละเขตไปปักธงในเขตของตัวเอง
แต่อย่างที่บอกว่ามันมีสีสันก็คือคุณชูวิทย์ที่ไปยืน
ถือป้ายแบบนี้ซึ่งมีข้อความว่าไม่เอาพรรคภูมิใจไทยบ้ากัญชา
อันนี้ตามป้ายนะคะ แล้วก็เดินไปที่รถหาเสียงของพรรคภูมิใจไทย
ห่างจากที่ทำการพรรคภูมิใจไทยสักห้าร้อยเมตรค่ะ
คุณชูวิทย์เนี่ยพอหลังจากนั้นกลับมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวต่อเลยนะคะ
ตัวเขาเองก็มีสิทธิ์ที่จะรณรงค์ต่อต้าน เพราะถือเป็นการต่อสู้ของประชาชน
ส่วนพักการเมืองหากอยากจะหาเสียงเนี่ยก็หากันต่อไป
ต่างคนต่างทำหน้าที่และตัวเองก็ไม่เคยพูดเรื่องส่วนตัว
มีแต่พูดเรื่องที่เป็นประโยชน์ที่เกี่ยวข้องกับการต่อต้านกัญชา
และเรื่องของการซุกหุ้นเขาบอกแบบนี้นะ
ตอนนี้ยังไม่ได้ยุบสภาคงไม่มีกฎหมายอะไรมาเอาผิด
การที่ตัวเองออกมารณรงค์ก็ไม่มีปัญหาอะไร
แต่ถ้ามีพรบเลือกตั้งออกมาแล้ว พร้อม
พร้อมนะคะบอกเตรียมการรับมือเอาไว้หมดแล้ว
จะทำยังไงไม่ให้โดนฟ้อง นี่เป็นสิทธิ แต่ถ้าตอนมีการออกพรบเลือกตั้ง
รู้นะ ว่าไม่ต้องเลือกพรรคไหน เอ้าผมก็ไม่ได้เอ่ยชื่อพรรคไง เออใช่ไหมรู้นะว่าไม่ต้องเลือกพรรค
ไหนเห็นไหม รู้นะว่าไม่ต้องเลือกพรรคไหน เห็นไหมเห็นไหม แค่นี้เองหลัก marketing ง่ายๆนะ รู้นะอย่าไปเลือกพรรคบ้ากัญชาก็รู้อีกอะ อืมนะก็ดูเดือดเหมือนเดิมค่ะ อ้าว ครับ
วันนี้ช่วงเช้านะคะคุณผู้ชมคะมีประเด็นเรื่องของนางสุขสมรวยนะคะ
ที่เป็นเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะคะ
มีการลงสมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตหนึ่ง
จังหวัดอำนาจเจริญพรรคภูมิใจไทยนะคะ
คือก็มีการแจ้งความที่สพเมืองอำนาจริง

ข้อหาอาฆาตมาตร้ายตามพรบเลือกตั้งแล้วนะคะ
หลังจากที่ถูกติดป้ายทำลายฐานเสียง
ในพื้นที่อำนาจเจริญ
ซึ่งมันมีภาพแบบนี้ปรากฏออกมาค่ะคุณคิงคุณผู้ชม
บอกว่าเนี่ยยกเลิกกัญชาเสรี ลักษณะแบบนี้ครับ
แล้วก็บอกในนี้จะมีข้อความว่าไม่เลือกภูมิใจไทย
นี่แหละค่ะแล้วคือคุณคะมันก็มีภาพที่เหมือนเป็น
แบบหมาฉี่ใส่ป้ายคุณชูวิทย์และประชาชนที่ไม่เห็นด้วย
มาฉี่ใส่หน้าคุณชูวิทย์อีกต่างหากด้วยนะคะ
ใช่ค่ะคุณเนี่ยตามภาพแบบนี้เลย
พอคุณชุวิตรู้เรื่องก็เดินทางไปที่สนพหลโยธินทันทีนะคะ
ไปเข้าพบพนักงานสอบสวนแจ้งความกลับคุณสุขสมรวยทันทีค่ะ
ข้อหากลั่นแกล้งให้ได้รับโทษทางอาญา
ยืนยันว่าไม่ได้อาฆาตมาตราพรรคภูมิใจไทย
เพราะประชาชนย่อมมีสิทธิ์ที่จะวิพากษ์วิจารณ์ได้โดยสุจริตใจ

คนที่ติดอาจจะเป็นคนที่ชื่นชอบคุณชูวิทย์
และยืนยันว่าไม่ได้เป็นคนสั่งให้ใครนำป้ายไปติดด้วย
ส่วนเรื่องที่มีภาพถ่ายที่ชาวบ้านไปฉี่ใส่ป้ายบ้าง
ส่วนตัวไม่ได้เกี่ยวข้องและมองว่าคนที่ไปฉี่ไม่ได้ฉี่ใส่หน้า
แต่ฉี่ใส่ชื่อพรรคภูมิใจไทย
ส่วนภาพที่บอกว่าอ้าวและที่เป็นหมาล่ะ

และหมามีคุณสมบัติไม่โกง
เดินหน้าต่อต้านการหาเสียงของภูมิใจไทยในต่างจังหวัดค่ะ
อำนาจเจริญไม่ใช่นาของสุขสำรวย
บุรีรำไม่ใช่ของตระกูลชิดชอบ
เป็นผืนแผ่นดินไทยซึ่งชูวิทย์สามารถไปได้ทุกๆจังหวัด
ผมไปแม้กระทั่งสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เดี๋ยวคุณก็จะเห็น
ผมไปแม้กระทั่งพัทธลุงผมไปแม้กระทั่งหาดใหญ่สงขลา
ระนองภูเก็ตผมไปหมดทุกจังหวัด
คุณไปหาเสียงผมก็ไปทำไมเมื่อกี้คุณไปทำอะไร
คุณไม่ได้เปิดขบวนผมก็ออกไปของผมคนเดียว
เอาจริงนะถ้าย้อนกลับไปคุณจำได้ไหมว่า
คุณสุขสำรวยกับคุณชูวิทย์มีปะทะกันมารอบหนึ่ง

ตอนที่คุณชูวิทย์ไปที่กระทรวงแล้วจำได้ว่าจะให้ฝากไอ้
ที่เป็นน้ำยาบ้วนปากอะ อ่า แล้วไปบ้วน เออไปบ้วน ปากตรงนั้น เลยอะค่ะทีนี้คุณสุขสำรวยค่ะให้สัมภาษณ์นะคะกับไทยรัฐทีวีบอกว่าข้อความที่ป้ายเนี่ยทำให้ตัวเองซึ่งเป็นผู้ที่เป็นผู้สมัครสมาชิกพรรคเนี่ยนะคะอ่าที่ไป ล้างหน้าบ้วนปากตอนนู้น อืม

มันก็ต้องมีการลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐาน
เพื่อให้ครบองค์ประกอบในการยื่นฟ้องร้องต่อศาลค่ะ
ซึ่งมีหลักฐานเป็นคลิปให้สัมภาษณ์ตามสื่อต่างของคุณชูวิทย์ด้วย
ที่ถือว่าเป็นการอาฆาตมาตร้ายต่อตัวเธอเอง
ทำให้เชื่อว่าป้ายที่ถูกนำมาติดเนี่ยน่าจะเป็นทีมงานของคุณชุวิตนี่แหละ
โดยการดำเนินคดีในครั้งนี้ของตัวเองถือเป็นครั้งแรกของพรรคภูมิใจไทย
ซึ่งหลังจากนี้เชื่อว่าเดี๋ยวจะมีผู้สมัครสสท่านอื่นไล่ฟ้องร้องคุณชูวิทย์ตามมาอย่างแน่นอนค่ะ